คุณผู้ชมครับติดตามเหตุการณ์ที่ต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานก่อนเลยนะฮะ
ที่เพชรชบุรีนะครับชายคลั่งที่อยู่ในบ้าน
แล้วก็ยิงคนไปทั่วเสียชีวิตไปสามนะครับ
ค่ะบาดเจ็บอีกหลายคนนะครับสุดท้าย
ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ ที่ญาติของผู้ตายหรือว่าชาวบ้านบอกทำไมช้าเหลือเกิน
ค่ะ ก็บุกจู่โจมเข้าไปแล้วก็วิสามันคนก่อเหตุ
เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมา ประมาณสักตีสี่ตีห้า

อันนี้น่าจะน่าน่าจะตำรวจ น่าจะตำรวจ

จริงเหตุการณ์คล้ายเหตุการณ์ตอนสารวัตกาลเหมือนกันนะคะ
เสียงปืนดังเป็นชุดแบบเนี้ย ใช่ค่ะ แถวสายไหมใช่ไหม
นี่ครับทุกผู้ชมครับนี่เป็นเสียงปืนชุดตอนที่เกิดขึ้นตอนตีสองครึ่งนะ
ค่ะ หลังจากนั้นอีกหนึ่งชั่วโมงได้
คือตีสามห้าสิบแปดนาทีเกือบตีสี่
เช้ามืดวันนี้นะครับ ปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ในบ้านหลังเกิดเหตุที่เพชรบุรี
ก็ได้รับการยืนยันว่านายอนุวัฒน์แหวนทองวัยยี่สิบเก้าปี
อดีตเจ้าหน้าที่กรมอุทยาน ถูกวิสามัน เสียชีวิตที่ชั้นสองของบ้าน
ปฏิบัติการครั้งนี้นะครับมีพลตำรวจโทธนายุทธ์วุฒิจรัสธรรมลง
ผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคเจ็ดเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์
มีพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตร มาเป็นที่ปรึกษา
นี่ฮะ รองต่อเสื้อสีเขียวนี่นะครับ
นายอนุวัฒน์นี่ถูกหน่วยคอมมันโดและหน่วยนเรศวรสองหกหนึ่ง แล้วก็อินซีนะฮะ
ที่ร่วมปฏิบัติการวิสามัน เพราะยิงตอบโต้เจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
ตั้งแต่ตีหนึ่งนะฮะ จนถึงตีสามกว่าเกือบตีสี่
เจ้าหน้าที่นำกำลังเข้าไปในบ้านเลยนะฮะ คือความจริงเข้าไปหลายรอบ
ก็ถูกยิงออกมาทุกรอบนะฮะ ก็มีเจ้าหน้าที่บาดเจ็บด้วย
เข้าไปรอบสุดท้ายนะครับเปิดปฏิบัติการเพื่อจะ
ควบคุมตัวนายอนุวัฒน์ให้ได้ แล้วสุดท้ายเสียงปืนเนี่ย
หลังจากเสียงปืนสงบลง ก็ได้รับการยืนยันว่านายอนุวัฒน์
ถูกวิสามันนะฮะเพราะไม่ยอมมอบตัว
พอเข้าไปตรวจสอบด้านในนะครับ
สภาพศพของนายอนุวัฒน์ของคนร้ายเนี่ย
มือข้างขวากำแมกกาซีนปืนเอาไว้แน่นเลยนะฮะ

พร้อมต่อสู้ยิงตอบโต้กับเจ้าหน้าที่ตลอดเวลา
คนร้ายได้ถูกวิสามัญ จำนวนหนึ่งรายนะครับ เบื้องต้นเข้าตรวจสอบในบ้านเกิดเหตุนะคะมีสภาพยังไงบ้างคะ
สภาพเกิดเหตุในบ้านนะครับคือตัวคนร้ายเนี่ยนะครับ
ซึ่งในช่วงที่เราปิดล้อมนะครับคนร้ายเนี่ยเขาได้มีการพูดคุยผ่านทาง เฟซบุ๊ก
กับทางเพื่อนนะครับแล้วเขาก็ยืนยันว่าเขาจะต่อสู้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแน่นอน
จะไม่มีการที่จะเข้ามอบตัวนะครับ
คือกว่าที่เจ้าหน้าที่จะบุกเข้าไปครั้งสุดท้ายแล้วก็มีการวิสามันเกิดขึ้น
นำกำลังเข้าไปในบ้านหลังเกิดเหตุสี่ครั้งนะฮะ
แล้วพื้นที่รอบบ้านด้วยตรงจุดเกิดเหตุนะครับหลัก
หลักคือต้องการนำศพของผู้ที่ถูกนายอนุวัฒน์ยิงเนี่ย

พอเข้าไปนายอนุวัฒน์ที่อยู่ในบ้านก็ยิงสวนออกมาทุกรอบนะครับ
ทำให้มีคนเจ็บเพิ่มขึ้นตำรวจเองก็ถูกยิงบาดเจ็บเมื่อคืนนี้นะครับ
ตลอดทั้งคืน นายอนุวัฒน์ยิงปืนออกมาเป็นชุดๆเนี่ยนะฮะ
รวมแล้วเนี่ยมากกว่าเจ็ดสิบกว่านัดนะฮะ ค่ะ
นี่จะซ่องสุมกระสุนอะไรไว้เยอะขนาดนี้
บางทียิงมาแบบเป็นแบบดับเบิ้ลแพลปเลยอะ เป็นชุดเลยอะ โอ้โห
จนช่วงเที่ยงคืนกว่านะครับเจ้าหน้าที่ใช้รถกระบะหุ้มเกราะมาเป็นที่กำบัง
เพื่อเข้าไปนำร่างของผู้เสียชีวิตสามศพออกมาจากจุดเกิดเหตุ
ซึ่งเขาถูกยิงตั้งแต่ช่วงบ่ายเมื่อวาน

ญาติพี่น้องก็ได้แต่รอ บางคนบอกถ้าเกิด ปฏิบัติการด้วยความรวดเร็ว
นำไปออกมาตั้งแต่ช่วงแรก เขาอาจจะไม่ตายก็ได้

สุดท้ายนำออกมาตอนช่วงเที่ยงคืนกว่านะครับท่านผู้ชมครับ

ใช้รถกระบะหุ้มเกราะไปนำออกมานะครับ

ยุทธวิธีในครั้งนี้ตำรวจต้องใช้กระบะหุ้มเกราะมาจอดขวางเป็นแนวกำบังสองคันด้วยนะครับ

ก่อนที่นายอนุวัฒน์เนี่ยจะถูกวิสามัน
เพราะว่านายอนุวัฒน์ถือว่าอยู่ในสมรภูมิที่ได้เปรียบกว่า

เอาเฟอร์นิเจอร์ในบ้านมาตั้งเป็นกำแพงเป็นบังเกอร์
กันกระสุนของเจ้าหน้าที่ ตำรวจก็ต้องเอากระบะหุ้มเกราะ ค่ะ
มาตั้งเป็นบังเกอร์เหมือนกันแล้วอยู่แนวหลังรถกระบะ
เพื่อรอเวลาในการบุกจู่โจมเข้าไปในบ้าน ค่ะ
มีจุดที่เยื้องกับบ้านนายอนุวัฒน์ ตอนนั้นก็มีพลซุ่มยิง
ประจำการคอยดูแลความเคลื่อนไหวนะฮะ จนแน่ใจแล้วว่านายอนุวัฒน์อยู่บนชั้นสอง
ภายในบ้านชั้นหนึ่งนะฮะของนายอนุวัฒน์เนี่ย
ชั้นแรกเป็นโถงใหญ่นะครับมีห้องกระจก
ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ตรวจสอบจนแน่ใจแล้วว่าไม่มีคนอยู่นะครับ
แล้วก็พอบุกเข้าไปก็เริ่มสำรวจที่ชั้นสอง พบว่าด้านหน้ามีระเบียงติดกับห้องโถงนะฮะ
ซึ่งตอนแรกนายอนุวัฒน์ใช้จุดนี้เป็นจุดยิงตอบโต้ใส่เจ้าหน้าที่ แล้วสุดท้ายก็เลยต้องหนีล่นเข้าไปไป
อยู่ในห้องพระนะฮะเป็นโซนด้านหลังบ้าน ตำรวจขึ้นไปบนชั้นสอง
พบว่านายอนุวัฒน์ยิงสวนออกมานะครับกระสุนนี่โดนโล่เจ้าหน้าที่ไปหกนัดด้วยนะฮะ
ค่ะ ไม่มีโล่นี่ยุ่งเหมือนกันนะครับ นายอนุวัฒน์ก็เลยถูกยิงสวนด้วยปืนลูกซอง
แล้วก็เสียชีวิต อยู่ในห้องพระที่จุดหน้าหิ้งพระเลยนะฮะ
ชุดพิสูจน์หลักฐานเข้ามาตรวจสอบในบ้านของนายอนุวัฒน์นะครับ
พบว่ารอบบ้านเต็มไปด้วยกระสุนปืน โดยเฉพาะ บนระเบียงที่บนชั้นสองเนี่ย
ปลอกกระสุนปืนนี่เกลือนกลาดเลยนะฮะ พลตรีกำธรอุ่ยเจริญ
ผู้บังคับการศูนย์พิสูจน์หลักฐานเจ็ดให้ข้อมูลบอกว่า
เจ้าหน้าที่ใช้เวลาตรวจสอบพื้นที่อยู่สี่ชั่วโมงนะฮะ
เบื้องต้นพบปืนเก้ามมหนึ่งกระบอกตกอยู่ทางด้านซ้ายของศพของนายอนุวัฒน์
แล้วก็พบว่าในพื้นที่นะฮะในบ้านเนี่ย
นายอนุวัฒน์เทน้ำมันพืชเต็มทั่วทั้งชั้นหนึ่งและชั้นสองนะครับ โอ้โห
ยลูกแก้วไว้ด้วยเต็มพื้นไปหมดเลย โอ้นี่มียุทธวิธีนะคะเนี่ย
เหมือนกับเป็นกับดักค่ะเอาไว้ดักเจ้าหน้าที่เวลาขึ้นมา
คือให้ลื่นให้ล้มให้ทำทุกอย่างที่แบบมันลำบากอะ ใช่ครับ
ข้อเท็จจริงก็คือว่ามีการ โรย เอาน้ำมัน
ลาดทั้งชั้นบนชั้นล่างนะแล้วก็มีลูกแก้วอะไรเนี่ย
โรยด้วย เพื่อเพื่อให้ถ้าถ้าเจ้าหน้าที่เข้าไปก็อาจจะลื่นล้มก่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ เขามียุทธวิธีส่วนหนึ่งนะครับ ทีนี้คำถามที่ว่าทำไมปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่เนี่ย
ช้าเหลือเกิน โดยเฉพาะจากญาติของผู้ที่สูญเสีย ค่ะ
พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลรองผบตรนะฮะ บอกว่าเบื้องต้นเนี่ย
กรณีของนายอนุวัฒน์ ไม่ใช่เคส Active Shooter ก็คือเจอใครก็ยิงมั่วไปหมดโดยไม่สนใจ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติการ ตั้งแต่ครั้งแรกแน่ๆถ้าเป็นอย่างนั้น
แต่เคสนี้ไม่ใช่เพราะนายอนุวัฒน์มีปัญหากับคู่กรณีที่เป็นเพื่อนบ้าน
อยู่ฝั่งตรงข้าม อ่าเขามีปัญหาทะเลาะกัน อืมที่ว่าเป็นนักศึกษาใช่ไหมคะ
เคยบุกไปทำร้ายเขา คือโดนมีประเด็นบุกรุกทำร้ายร่างกาย
แล้วเขาแจ้งความแล้วคดีเนี่ยอยู่ที่ศาล พรุ่งเมื่อวานเนี่ยความจริงต้องไปศาล เออ

ส่วนอีกสองคนที่มาเห็นเหตุการณ์เนี่ยถูกยิงก็คือเพื่อนของผู้ตาย
ที่เป็นคู่กรณีคนแรกกับอีกคนนึงเนี่ย
เป็นรายเดอร์ที่เขาขี่รถผ่านมาแถวนั้น
ก็เลยยิงใส่ไปอีกเลยตายไปสาม อันนี้ตำรวจ อืม
บอกนะ รองผบตรบอกว่านี่ไม่ใช่ลักษณะเจอใครก็ยิงมั่วไปหมดไม่สนใจนะคือยิงคู่กรณีกับยิงคนที่เห็นสามศพ ทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้ยุทธวิธีจากเบาไปหนักเริ่มจากการเจรจาก่อน คือให้แม่ของผู้ก่อเหตุมาเจรจาต่อรองแต่เขาก็ยังไม่ฟังค่ะ ค่ะ ตัดการติดต่อทุกช่องทางยิง

เพราะประเมินแล้วว่าหากทิ้งเวลาไปถึงเช้า

ในการที่จะเข้าไปเนี่ยมันยากลำบากมาก
สิ่งที่เขาตอบโต้ออกมาก็เป็นอันตรายกับผู้คนข้างนอกด้วย
แล้วเช้าอะ มันจะ
มันจะมีปัญหาหลาย ๆ อย่างเพราะมันเป็นวันธรรมดา
แล้วเหตุอันความชอบทำเราปรึกษาเรื่องของข้อกฎหมายแล้ว
ส่วนวันนี้นะคะญาติของผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์ครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เดินทางมารับศพที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้า
โดยครอบครัวแรกก็เป็นญาติของนายรัฐกรทองแก้ว
หรือว่าในเบลนะคะมาจากจังหวัดชุมพรตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
ตั้งแต่ทราบข่าวอะค่ะก็มีแฟนของในเบล
แล้วก็ลูกสาวอายุเพิ่งจะสามขวบนิดเองนะคะ
ที่มารอรับศพพ่อซึ่งบรรยากาศเนี่ย
โอ้โหมันเศร้าจนไม่รู้จะบรรยายยังไงเลยอะค่ะ
เสื้อสีดำทางซ้ายมือคือในเบลนะคะ
พ่อของนายเบลบอกว่าลูกเนี่ยถูกลูกปืนเข้าหัวไปสามนัด
เข้าที่ตัวอีกสามนัดรวมเป็นหกนัด

คุณเบลนี่คือคนที่มีเรื่องที่ศาลกับ

พ่อถึงบอกพ่อพูดไม่ออกเลยอะคือยิงมาขนาดนี้อะ
ลูกพ่อจะเอาเวลาตรงไหนไปยื้อชีวิตอะ
เข้าหัวสามนัดเข้าตัวอีกสามนัด
ตอนนี้ก็เตรียมที่จะนำศพของลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนา
ที่บ้านในตำบลนาศักดิ์อำเภอสวีนะคะ
หลังจากนั้นแม่ของนายพระศิษย์หรือว่าในโอ๊ตนะคะ

แม่ของโอ๊ตก็มารับศพลูกชายไปประกอบพิธีทางศาสนาเหมือนกัน
แม่พูดเลยนะคะว่าตำรวจทำงานช้ามาก
นี่คือโอ๊ตนะคะแม่บอกตำรวจทำงานช้า
ถ้าเข้าไปช่วยลูกแม่เร็วกว่านี้
ป่านี้ลูกแม่คงแค่นอนรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล

ส่วนประเด็นที่ทะเลาะกันกับคนก่อเหตุในอนุวัฒน์เนี่ย
แม่ก็บอกว่าก็มีปัญหากันจริง

ส่วนเพื่อนของลูกชายก็เคยบอกตำรวจแล้วด้วยนะ
ว่าคุณตำรวจอนุวัฒน์เขามีปืนนะ

ไม่อยู่เต็มบ้านแบบนี้แล้วค่ะ เหมือนกับตำรวจไม่มีประสิทธิภาพ ทำอะไรไม่ได้
แค่คนคนเดียว แล้วคนตายตั้งกี่คน
ถ้าเขาทำให้เร็วกว่านี้ลูกแม่อาจจะมีชีวิตรอดมาได้
จากนั้นพ่อของนายศิรพัฒน์หรือว่านายโอ๊ต

ก็มาติดต่อรับศพเป็นศพที่สาม
ก็จริงเราก็อยากจะคุยกับคุณพ่อเหมือนกัน
แต่ว่าคุณพ่อบอกพ่อไม่พร้อม
เราก็เข้าใจนะคะ คนสูญเสียลูกอะค่ะ
ก็แสดงความเสียใจกับทั้งสามครอบครัวด้วยจริงๆ
นี่คือในโอ๊ตนะคะที่ว่าเป็นรายเดอร์ค่ะ
ที่มาส่งเอกสารแล้วก็โดนยิงไปด้วย
ส่วนร่างของนายอนุวัฒน์ผู้ก่อเหตุ
กับครอบครัวก็มาติดต่อขอรับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลทางศาสนา
แต่ก็ไม่ได้ให้สัมภาษณ์อะไรนะคะ
คุณแม่ก็อยู่ในอาการโศกเศร้าอย่างเห็นได้ชัดนะคะ
ญาติญาติก็ช่วยกันพาตัวแม่ของผู้ก่อเหตุหลบออกไป
เพื่อรอขั้นตอนการชนะสูตรพลิกศพให้แล้วเสร็จ
ถึงจะรับศพกลับไปประกอบพิธีได้
พอครอบครัวรับศพของนายเบลออกจากโรงพยาบาลแล้วเนี่ย

แล้วก็นำร่างผู้ตายไปเชิญดวงวิญญาณที่จุดเกิดเหตุตอนบ่ายโมงสิบห้านาทีนะคะ
นี่ค่ะ เนี่ยคือ
ไม่มีใครทำใจได้นะคะกับเหตุการณ์แบบนี้
หลังจากเสร็จสิ้นพิธีเชิญดวงวิญญาณแล้วเนี่ย
ก็นำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาค่ะ
ซึ่งพ่อของในเบลเนี่ย
ร้องไห้แล้วก็กอดรูปลูกชายเอาไว้ตลอดการทำพิธีเลย

คือต้องเอายาดมให้ดมแล้วก็ต้องคอยพัดวีเลยแหละ
เพราะว่าแม่แบบเหมือนจะเป็นลมอยู่ตลอดเวลาเลย

จำได้ไหมคะที่บอกอาการมันออกมาก่อนหน้าที่เขาจะออกมายิงคนอื่นแล้วอะ
ตั้งแต่คืนก่อนอะเดินเข้าเดินออกเบิ้ลเครื่องเบิ้ลเครื่องเนี่ย
คือเบลส่งมาเล่าให้ฟัง

บอกเนี่ยดูดิแล้วมันก็มองมาทางบ้านด้วยเนี่ยเขาปิดบ้านไว้
รอบอกรอไอ้โอ๊ตอยู่
เนี่ยนี่คือภาพเหตุการณ์ที่เบลอะส่งคลิปนี้มาให้แฟนสาวดูว่าเขาเป็นคนถ่ายไว้เองนะคะ

ย่าพี่ชายแล้วก็เพื่อนของโอ๊ตนะคะ
ซึ่งเป็นคู่กรณีโดยตรงที่ต้องไปขึ้นศาลนี่แหละ
ก็มาตรงจุดที่ในโอ๊ตนอนเสียชีวิต

เรียกโอ๊ตกลับบ้านนะคะที่อำเภอสามร้อยยอดประจวบคีริขันธ์
จุดทูปเชิญวิญญาณเสร็จย่าของโอ๊ตเนี่ยก็ได้คุยกับทีมข่าว
บอกว่าย่ามารู้เรื่องก็คือเย็นเมื่อวานนี้
แต่ว่าย่าไม่ได้เดินทางมาเพิ่งจะมาวันนี้แหละ
ก็มาเรียกหลานชายกลับบ้าน
ประเด็นเรื่องที่ว่าหลานมีปัญหากับคนก่อเหตุเนี่ย
เท่าที่ย่ารู้ก็คือว่าคนก่อเหตุเอาปืนมาตบหน้าหลาน
ต้องไปแจ้งความแล้วเรื่องก็ถึงชั้นศาล
ส่วนประเด็นเรื่องที่ว่ามีการไล่ฟันกันอันนี้ย่าไม่รู้เรื่องนะคะ
แต่ถามว่าตอนนี้ย่าบอกย่าใจสลายเลยค่ะ
ต้องมาเสียหลานไปเพราะก็ตั้งความหวังกับหลานคนนี้ไว้เยอะ
แล้วเมษายนคืออีกไม่ถึงเดือนแล้วพี่อุ๋ย

จากนั้นบ่ายสามโมงสี่สิบนาทีครอบครัวของน้องรายเดอร์นะคะ
ที่เป็นคนมาส่งเอกสารแล้วก็ถูกยิงเสียชีวิตในศิรพัฒน์นะคะ
ก็เอาดอกไม้ทูบหนึ่งดอก
แล้วก็เทียนมาอัญเชิญดวงวิญญาณเหมือนกันนะคะ
คนที่มาทำพิธีคือคุณตาเนี่ยค่ะ
คุณตาก็เรียกบอกกลับบ้านนะหลาน
เพราะว่าร่างเนี่ยรับมาประกอบพิธีทางศาสนา
แล้วที่วัดโพพระในที่อำเภอเมืองเพชรชบุรี

ขอไม่แสดงความคิดเห็นถึงพฤติกรรมของคนร้าย
แล้วก็ยืนยันว่าหลานเป็นคนขยันทำงาน
พยายามสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ใช่คนเกเร

พอรู้ข่าวว่ามีคนถูกยิงตาก็พยายามจะโทรติดต่อหาหลานแล้ว

เพราะฉะนั้นนายอนุวัฒน์เนี่ย ก็คือยิงโอ๊ตก่อน

จากนั้นน้องรายเดอร์ก็คือน้อง ศิลพัฒน์ใช่ไหม

ก็ขี่รถมาแถวนั้นพอดี

ใช่ค่ะนายศิรพัฒน์นี่ก็ชื่อโอ๊ตเหมือนกัน

พลตรีปิตินฤขัดพิชัย
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดเพชรบุรีนะครับ
วันนี้ไปมอบเงินเยียวยาช่วยเหลือ

มอบกระเช้าดอกไม้ด้วยให้กับคุณเกมส์นะฮะ
เพื่อขอบคุณในฐานะที่เป็นพลเมืองดี
ตอนนั้นถูกยิงแล้วก็หมดสติอยู่ในซอย
อยู่ใกล้กับบ้านของผู้ก่อเหตุเลยนั่นแหละนะฮะ
เป็นพลเมืองดีที่พยายามที่จะช่วยเหลือผู้อื่น

คือท่านท่านมีความเป็นห่วงนะครับแล้วท่านก็ได้ ให้ให้ผมเข้ามาตรวจมาเยี่ยมเยียน
แล้วมอบของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแล้วก็มอบเงินบางส่วน
ขณะที่ช่วงเย็นที่ผ่านมาผู้ราชการจังหวัดเพชรบุรี
ได้ประชุมด่วนกับเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับเรื่องการเยียวยาครอบครัวผู้ที่เสียชีวิตนะครับ
ผู้ว่านัทชัยนำภูลสุขสรรค์นะครับ
โดยที่ประชุมมีมติจะมอบเงินช่วยเหลือเบื้องต้นให้กับครอบครัวผู้เสียชีวิต
ครอบครัวละหนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะฮะ
ก็คือสามครอบครัวนะครับไม่เกี่ยวกับครอบครัวของนายอนุวัฒน์นะที่เป็นคนก่อเหตุ
นอกจากนี้สำนักงานคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยจังหวัดเพชรบุรี
จะพิจารณามอบเงินช่วยเหลือให้อีกครอบครัวละ สามหมื่นห้าพัน บาท
และสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดเพชรบุรี
มอบเงินช่วยเหลือให้อีกครอบครัวละ สามพัน บาท
บ้านเกิดของในรัฐกรหรือว่าเบลอะค่ะ
พ่อแม่ก็จะนำร่างเบลกลับมาบำเพ็ญกุศลที่นี่นะคะ
ได้คุยกับน้าของเบลค่ะก็บอกว่าพ่อกับแม่ของเบลเนี่ย
กำลังเป็นจังหวะที่น้าเนี่ยอยู่ที่สวีเนาะ
แต่พ่อแม่เนี่ยเดินทางไปที่เพชรบุรีเพื่อไปรับร่างน้อง
ซึ่งน้าบอกว่าพอญาติญาติและครอบครัวรู้ข่าวเนี่ยเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าเบลเป็นเด็กดีเป็นที่รักของทุกคน
เรียกได้ว่าเป็นแก้วตาดวงใจของครอบครัวเลยก็ว่าได้
อนาคตน้องกำลังจะไปได้ด้วยดีอีกเดือนเดียวเบลก็เรียนจบแล้ว
ก็มีการวางแผนร่วมกันกับครอบครัวเรื่องหน้าที่การงาน
หลังเรียนจบจะเอาอะไรยังไงแบบไหน
เพราะอย่างที่บอกเบลมีลูกแล้วนะคะลูกสาววัยสามขวบอะค่ะ
ถึงแม้ว่าเบลจะมีลูกแต่เบลก็ทำหน้าที่
ทั้งหน้าที่พ่อหน้าที่ลูกแล้วก็หน้าที่นักเรียน

ญาติบอกว่าเรื่องที่ทะเลาะกัน
ที่คนก่อเหตุทะเลาะกับคู่กรณี

แต่คนร้ายทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่ขึ้นมา
แล้วก็กราดยิงไปทั่วแบบนี้
คือน้าสาวบอกเลยว่าเบลเป็นแค่พยานในคดีนี้

ด้านนายนพเกตน้าอีกคนนึงนะคะ
ก็บอกว่าวันศุกร์ที่ผ่านมาเพิ่งจะเจอกับเบลเอง
ไปเจอกันในงานศพของปู่เบล

เบลก็พูดบอกว่านี่ถ้าไม่ได้เจอกันครั้งนี้

แล้วเบลก็พยายามจะตักข้าวมาให้เขากินด้วย
เขาก็ปฏิเสธแบบเอ้ยไม่เอาแล้ว
ซึ่งเบลก็บอกเอ้าเดี๋ยวไม่ตักข้าวให้แล้วนะ

ปกติเวลาได้ยินอะไรแบบนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครคิดอะไรอยู่แล้ว ครับ
แต่พอถึงเหตุการณ์ปุ๊บอุ๊ยไปนึกถึงว่าเออ
ก็ไม่คิดเลยเนาะว่ามันจะกลายเป็นประโยคสุดท้าย

การพูดคุยกันครั้งสุดท้ายอะค่ะ
ปมเหตุของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมครับ
ทางนายอนุวัฒน์เนี่ยนะฮะ คนที่ก่อเหตุเนี่ย

เป็นอดีตลูกจ้างกรมอุทยานที่คลุ้มคลั่งแล้วก็ไปยิงเพื่อนบ้าน
แล้วไปยิงรายเดอร์ที่เขามาส่งเอกสารจนเสียชีวิตเนี่ย
เพื่อนของผู้ที่เสียชีวิตเล่าให้ฟังแบบนี้นะฮะ
เพื่อนของโอ๊ตนะฮะโอ๊ตนี่คือพระศิษย์โอ๊ตพระศิษย์
เป็นคู่คดีกับนายอนุวัฒน์นะครับ
อยู่บ้านฝั่งตรงข้ามกัน นี่นะฮะ ค่ะ
เพื่อนบอกว่าโอ๊ตแล้วก็เบลนะครับเป็นคนต่างจังหวัดมาเรียนอยู่ที่
มหาวิทยาลัยราชพัฒน์เพชรบุรี ปีสี่นะฮะคณะวิศวกรรมศาสตร์
สาขาเทคโนโลยีอุตสาหกรรม เช่าบ้านอยู่ด้วยกัน
ซึ่งบ้านที่เช่ากันอยู่เนี่ย ก็จะเป็นจุดที่เพื่อนที่เรียนด้วยกันเนี่ย
นัดรวมตัวกันไว้เวลามาทำงานกลุ่ม
เวลามาเจอเจอกันทำงานกลุ่มด้วยกันก็จะมาที่นี่นี่บ้านเป็นแบบนี้นะครับ
ที่โอ๊ตพระสิทธิ์กับเบลรัฐกรเนี่ยเช่าอยู่
อยู่ตรงข้ามกับบ้านของนายอนุวัฒน์คนก่อเหตุเลย
ที่ผ่านมาโอ๊ตกับเบลไม่ได้สนิทอะไรกับเพื่อนบ้านหลังไหนเลยนะฮะ
เพราะเป็นแค่นักศึกษามาเช่าบ้านอยู่
เดี๋ยวเรียนจบก็แยกย้ายแล้วแหละตามภาษานะครับ

กับเพื่อนบ้านไม่เคยมีปัญหากับใครด้วย
นอกจากในปิงในอนุวัฒน์นี่แหละที่ชอบมองมาด้วยสายตาแปลก
บางทีก็เปิดเพลงเสียงดังลั่นใส่ ทั้งๆที่ไม่เคยมีเรื่องอะไรกันมาก่อน
จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งนายอนุวัฒน์ ถือปืน บุกมาตบหน้าโอ๊ต ถึงในบ้าน
จนเป็นเรื่องเป็นราวกันตอนนั้นก็ไปแจ้งความกันนะฮะ
พอตำรวจมาถึงไม่ได้จับนายอนุวัฒน์นะจับไม่ได้
เพราะว่านายอนุวัฒน์เนี่ยหนีขึ้นไปอยู่บนชั้นสองของบ้านตัวเอง
หลังจากเหตุการณ์นี้เขาก็มีการแจ้งความดำเนินคดีกัน
จนกระทั่งคดีเนี่ยไปถึงชั้นศาล จากนั้นพ่อกับแม่ของนายอนุวัฒน์ก็มาเจรจา
เพื่อขอต่อลองขอลดค่าเสียหายที่ก่อคดีเอาไว้กับโอ๊ต
ซึ่งตอนนั้นยังไม่ได้คุยกันยังไม่ได้ตกลงกันว่าตัวเลขเนี่ยจะไปอยู่ที่เท่าไหร่
หลังจากเหตุการณ์นี้ผ่านไปยังไม่ทันขึ้นศาลดีเลยนะฮะในเหตุการณ์นั้น
เมื่อสองเดือนก่อน นายอนุวัฒน์เอาอีกแล้ว ถือมีดปังตอมาหาเรื่องโอ๊ตถึงในบ้านอีกแล้ว
เขาก็แจ้งความกันอีก สุดท้ายพอตำรวจมาถึงก็จับไม่ได้อีกเพราะนายอนุวัฒน์ขี่จักรยานยนต์หนีออกไปจากบ้าน
หนีไปเลย ตอนนั้นทุกคนก็แบบอ้าวอยากย้ายแล้วไม่อยู่แล้วดีกว่า อยากย้ายออกจากบ้านเช่าแล้ว ค่ะ อืม
แต่มันยังติดปัญหาตรงที่ว่าต้องหาเงินมาจ่ายค่ามัดจำ อ่าก็เลยไม่มีใครมีเงินมากพอที่แบบ
จะไปจ่ายเงินค่าเช่าบ้านใหม่ค่ามัดจำใหม่อะไรต่างมันวุ่นวายหมดแล้วบ้านเช่าอะ
มันต้องมีสัญญาใช่ไหมกับ บ้านเก่าไหนจะต้องไปทำสัญญากับบ้านใหม่ ค่ะ
ใช่ เหตุการณ์ครั้งที่สองเนี่ย ตำรวจ ตามจับนายอนุวัฒน์ไม่ได้นะฮะ แล้วตำรวจ
เนี่ยไม่เคยมาตรวจสอบไม่เคยมาดูแลเพิ่มเติมไม่เคยมาอะไรให้เลยอันนี้เพื่อนของ
เขาบอกนะ จนเคยไปหาตำรวจแล้วบอกตำรวจว่าต้องรอให้มีคนตายก่อนใช่ไหม
ถึงจะไปตามจับอนุวัฒน์เนี่ยมาลงโทษดำเนินคดี

สุดท้ายมันก็มีเหตุการณ์อย่างที่ทุกคนกลัวเกิดขึ้นจริงๆ
ครั้งแรกคือแจ้งโทรโทรหนึ่งเก้าหนึ่งครับแล้วตำรวจมา ผู้ก่อเหตุก็ขึ้นไปอยู่ชั้นสอง
แล้วก็ตำรวจเขาก็ไม่สามารถทำอะไรได้เขาคงมีขั้นตอนอะไรของเขาแล้วผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน

ตำรวจเจอแค่มีดปังตอครับ
ใช่ไหมพี่ถึงจะแบบจะมาจัดการให้ได้อะ
บอกว่าช่วงกลางคืน

นายอนุวัฒน์ ปลาขวดนะฮะ แล้วช่วงค่ำนี่อันนี้ปลาขวดนี่ช่วงค่ำนี่
เดินอยู่ในบ้านตัวเองไม่สวมเสื้อหยิบขวดน้ำ
จากแถวรั้วบ้านเนี่ยเครื่องใส่บ้านเช่าของโอ๊ตกับเบล
แต่เพื่อนก็จะมาหากันบ่อยไง บ้านโอ๊ตกับเบลเป็นเหมือนกับบ้านศูนย์รวมทำทำงานกลุ่มอะ
เดินวนเวียนอยู่หน้าบ้านตัวเองเดี๋ยวลุกเดี๋ยวนั่ง ไม่ยอมกลับเข้าไปในตัวบ้าน
จนกระทั่งกลางวันเมื่อวานนี้นั่นแหละเกิดเหตุเลยนะ
โอ๊ตเบล นี่ฮะอนุวัฒน์เนี่ยความจริงมีนัดต้องไปขึ้นศาลกันในคดีที่เคยก่อกันไว้ที่นายอนุวัฒน์ก่อไว้
นายอนุวัฒน์ก็ไปเบิ้ลรถมอเตอร์ไซค์ก่อกวนเสียงดัง
ส่วนประวัติของนายอนุวัฒน์คนก่อเหตุนะครับเคยถูกจับขณะเสพยาเสพติดตอนเรียนมัธยมนะครับ
ถูกส่งไปบำบัดรักษาที่โรงพยาบาลธัญบุรีนะฮะ
อีกคดีก็คือคดีบุกรุกไปทำร้ายร่างกายเขาก็คือคดีที่เป็นกรณีกับทางโอ๊ตที่เขาเสียชีวิตนี่แหละ

นายอนุวัฒน์เคยรักษาอาการเสพยาเสพติดที่โรงพยาบาลเมื่อปีห้าเจ็ดนะฮะ สิ้นสุดการรักษาปีห้าแปดนะฮะ
แล้วก็ไปสมัครเป็นเจ้าหน้าที่ชุดพิทักษ์ป่าของอุทยานแห่งชาติทัพลานทำงานได้หกเดือนก็ต้องออกมา

อยู่บ้านมีปืนมีกระสุนอะไรเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
สังกัดบอกว่าเข้ากับคนอื่นไม่ได้ด้วยนะคะ